มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
อุบัติก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด

มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คาดคิด
หรือว่าคาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นค่ะ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ
จับภาพคุณผู้ชมดูกันนะ
ผู้หญิงเนี่ยคือขี่มอเตอร์ไซค์มา
อันนี้ล้มเองก่อนนะล้มเอง

ยังไม่พ้นปั๊มน้ำมันเลยก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก

จอแตกอะไรไหมแล้วก็ขึ้นขี่รถต่อ

ก็เล็งดีนะจะออกจากปั๊มก็ดูซ้ายดูขวาให้ดี

เนี่ยฮะอีกรอบหนึ่งครับ

เพราะว่าโดนชนเต็มเลยนะคะ

เพราะว่าคือมันมันตัดไปแบบนั้นไม่ได้ค่ะ

ตำรวจก็ลุกขึ้นมาแบบเดินมาดู
นี่แหละค่ะเคราะห์ดีนะคะต้องย้ำว่าเป็นเคราะห์ดีค่ะ

กล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันอีกเหมือนกัน

แล้วก็พุ่งเข้าชนป้ายเลยนะคะ

หมุนคว้างชนป้ายข้างทางแล้วก็รั้วเหล็ก

เด็กปั๊มนี่วิ่งหนีตายไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ

กลัวว่าจะเกิดอะไรที่มันร้ายแรงกว่านี้
หลังจากที่รถเก่งคันนี้หยุดนิ่งไปแล้วเนี่ย
เด็กปั๊มก็รีบนำถังดับเพลิงมาฉีดสกัดไฟ

ไฟไหม้แล้วลุกลามไปติดหัวจ่ายน้ำมันเนี่ย

นี้อยู่ริมถนนสายอายุทยาเสนา
ในอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็รีบช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลอาการ

สาเหตุคิดว่าน่าจะขับรถมาด้วยความเร็วสูงอะค่ะ

แล้วก็หมุนพุ่งมาชนในปั๊มน้ำมันแบบนี้

อำเภอละแมจังหวัดชุมพรค่ะ

มีปลาทูสดบรรทุกมาเต็มคันห้าสิบรัง
น้ำหนักเนี่ยกว่า สองพัน กิโลกรัมเลยนะคะ
กำลังจะเอาปลาทูไปส่งที่ปัตตานี

รถก็เลยพลิกคว่ำเท้งเต้งกลางถนนอยู่แบบนี้

กระจายเต็มถนนเลยนะคะ

สิ่งที่คุณทำคือเอาถุงพลาสติกขนาดใหญ่และ
ได้โกยปลาทูขึ้นรถไม่แคร์สายตาคนอื่นได้หรอคะ
ส่วนคนขับที่ไม่ได้รับบาดเจ็บก็ทำได้แค่มองตาเปรียบทำอะไรไม่ถูก
ชาวบ้านก็มามุงดูเยอะตำรวจเขาบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะ
ถ้าเจ้าของรถบรรทุกหรือเจ้าของปลาอยากจะเอาเรื่อง
ก็ได้ได้เลยนะคะมีคลิปไปแจ้งความได้เลย
ใครเอาปลาเข้าไปถ้าทอดไปแล้วก็คงคืนลำบากอะ
แล้วถ้าเขาจะเอาเรื่องอะคุณก็ต้องรับก็ต้องรับ
โทษนะ ไปขโมยของของเขาเนี่ยนะครับ